ผู้ชายคนนี้เสพยาบ้า

แล้วคนที่เขาไปยิงนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ไปยิงชาวบ้านที่โดนลูกหลงเนี่ย

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งควบคุมเหตุการณ์ครับ
หนุ่งหนิงถ้าไม่เชื่อกูแล้วมึงจะเชื่อใคร
หรือว่า จะต้องให้โดนวิสามันเหรอแต่หนุ่งหนิงก็โบกมือ ค่ะ

สามสิบสาม ปีครับคนที่เสพยาบ้าจนหลอนแล้วก็เอาปืนไปยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็นน้าของเขาแท้นะฮะแล้วก็ชาวบ้านโดนลูกหลงหูซ้ายฉีกขาดด้วยครับ
ตำรวจพยายามพูดคุยก่อนแหล่งใต้คุยกันกับหนุ่งหนิงนายมนชัยคนนี้อายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหายิงนายสุรศักดิ์ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
เป็นน้าของเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วชาวบ้านโดนลูกหลงจนหูฉีกนะฮะ
นุ้งหนิงเนี่ยหลบหนีมาซ่อนตัวในป่าย่าข้างกำแพงวัดขุนทอง
อำเภอจนะจังหวัดสงขลาตำรวจปิดล้อมพูดคุยกันอยู่นานสองนาน
หนุ่งหนิงพยายามเดินหนีครับ ปากก็บอกว่ามอบตัวมอบตัวไม่เอา ค่ะ
ไม่วิสามันไม่เอาไม่ต้องยิงไม่มีอาวุธแล้วเนี่ย
เปิดเสื้อเลิกเสื้อให้ดูนะครับแต่ก็ไม่ยอมสักทีจุดสุดท้ายนี่ฮะ
นี่ฮะเข้าไปคุมตัวชาร์จตัวได้แล้วเรียบร้อยครับ
บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวครับระหว่างตรวจค้นเนี่ยไม่พบปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ก็เลยถามว่าหนุ่งหนิงเอาปืนไปไหน หนุ่งหนิงยอมรับว่าเอาปืนไปทิ้งลงใน
บ่อเกลอะหลังบ้านของชาวบ้านตำรวจก็เลยไปตามหาก็ใช้แม่เหล็กลำโพง
ดูดปืนของกลางขึ้นมาได้ในบ่อเกลอะบ่อนี้ครับที่เห็นเนี่ยฮะ
อะเอาขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะในวงกลมสีแดง นี่ครับกระบอกนี้
ทีนี้หนุ่งหนิงบอกว่าเสพยามาไปเอายามาจากไหน เจ้าตัวบอกว่าผมไปซื้อมาจากสมัครพรรคพวก
ซื้อมาสามเม็ดแล้วก็เสพรัวๆจนหลอน แล้วพอตกกลางคืน น้าผมที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านอยู่ติดกัน ผมนะเห็นว่าเขายกพวกมาเต็มเลยแล้วก็สับนกปืนอยู่ใกล้ๆอะ
ผมกลัวเขาจะมาทำร้ายผมหรือเปล่ามายิงผมหรือเปล่าพอตอนเช้า
ผมก็เลยชักปืนไปกระหน่ำยิงใส่น้าก่อนเลยเพราะผมเห็นว่าเขาพาพวกมาสับนกปืนอีกต่างหาก
ผมก็เลยต้องชิงก่อเหตุก่อน ยิงใส่น้ากระสุนเข้าที่หลัง สามถึงสี่ นัดแล้วผมก็วิ่งหนีไป
หนุ่งหนิงหรือนายมนชัยเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
ไม่ได้ผมตายนี่ เขาทำอะไรเราอะ
ได้ยินเสียงสำนก อืมถึงคิดว่าเขาจะฆ่า
เขาฆ่าผมแน่บอกแบบนี้ฮะแต่น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการหลอนยาหรือเปล่า
ต้องตรวจสอบชาวบ้านแถวนั้นว่ายังไง
เสียงเดียวกันหมดเลยครับบอกเหมือนกันเลยว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะเขาเป็นคนดีนะน้าของนายหนุ่งหนิงอะ
ที่โดนยิงเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่มากว่ายี่สิบปี
นี่จะเกษียณอายุแล้วเนี่ยสิบสามสิงหาวันอาทิตย์นี้แล้วแล้วมาโดนยิงซะก่อน
โชคดีว่าตอนนี้ปลอดภัย ค่อยยังชั่วโล่งอกหน่อยนะครับ ค่ะ
ส่วนชาวบ้านอีกคนที่โดนลูกหลงที่หูฉีกนั้นก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะ
อยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้ว ตำรวจคุมตัวนายหนุ่งหนิงผู้ก่อเหตุสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.ควรมีดครับ
ตรวจฉี่ก็ยืนยันฉี่ม่วงครับแจ้งสี่ข้อหาหนักพยายามฆ่าผู้อื่น
และความผิดตามพรบอาวุธปืนรวมถึงเรื่องพรบยาเสพติดด้วยนะครับ
และคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ